เมื่อวานแถลงคอนเสิร์ตนะคะคัมภีร์เฟสค่ะ

ไปเจอใบเทคบางนานะคะแล้วก็ศิลปินเพียบค่ะ

เสียงร้องของพี่ปูยังขลังเหมือนเดิมนะคะ

จะไปตีกันหรือเปล่าพี่ปูตอบตลกมาก

อันนี้แกพูดขำไปฟังทั้งเสียงร้อง

ตำนานเพลงเมืองไทยเลยค่ะ ที่ลงไม่ลงซ่อนในอารมณ์ในโศกลือ เรื่องราวการเล่นดนตรีแบบนี้ เขาเขาไม่เท
ฉลาดนะปลอดภัยปลอดภัย ว่าถ้ามีปัญหาเดี๋ยวนักร้องลงไปตีคนดูเอง

มันชินกลัวเป็นโรคซึมเศร้า
เกือบทุกวันนะฮะ
ไม่ได้วิ่งเหมือนพี่ตูนนะ